งานหัฐศิลป์งานนวัตสินอันล้ำค่าของช่างฝีมือไทย
เพราะว่าทางศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศหรือว่า
สสปได้เตรียมจัดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ แปด
เพื่อเป็นการเชิดชูครูช่างศิลป์ครับ

ภาชนะงานหัตถศิลปหัตถกรรมของช่างฝีมือระดับชั้นครูนะคุณ
คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เรียกว่าเจียดนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าอาจจะบางท่านนะอาจจะเคยได้ยิน
บางท่านเอ๊ะเจียดคืออะไรนะครับ
ก็เจียดเป็นภาชนะที่ใช้ในราชสำนักเมื่อสมัยก่อน

อกจากนั้นก็ยังเป็นเครื่องยดของขุนนางโบราณ
ซึ่งนับว่าปัจจุบันหาดูได้ยาก
แล้วก็งานฝีมือระดับครูแบบนี้ก็เริ่มที่จะหายไป

สำหรับเจียดชิ้นนี้เป็นหนึ่งในชิ้นงานที่ถูกจัดนำแสดง
นิทัศกาลหัตถกรรมที่กำลังจะศูนย์หาย

หัตถกรรมที่กำลังจะศูนย์หาย
และเป็นส่วนหนึ่งของงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ แปด
ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเล่าขานตำนานหัตถศิลป์
สู่วิถีชีวิตปัจจุบันครับ
โดยนางอำภาวันพิชาลัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ

ก็บอกว่างานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ แปด ที่จัดขึ้นนี้นะครับ

และก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาศ
ได้ส่งงานเพื่อสร้างอาชีพให้แก่ประสบคณิกรชาวไทย
อกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนครูช่างศิลป์และทายาท
เพื่อเป็นการต่อยอดให้งานศิลปกรรม
ยังคงอยู่ให้คนรุ่นหลังได้สืบทอด
ด้วยการรวบรวมผลงานหัตถสินที่หาดูได้ยาก
ฝีมือของเหล่าครูช่างศิลป์ของแผ่นดินมาจัดแสดงภายในงานนะครับ
แล้วก็ยังมีการคัดเลือกผลงานและสินค้า
ศิลปหัฐกรรมที่มีความร่วมสมัย
สามารถมาประยุกต์ใช้ในงานได้จริง
ปัจจุบันมาออกร้านจำหน่ายกว่า ห้าสิบ ร้านจากทั่วประเทศครับ
คือสสปเขาก็มุ่งเน้นตรงนี้ด้วยไงคุณ
เป็นหัตถสินแล้วยังสามารถเป็นนวัตตสินได้
นวัตตสินคือสามารถที่จะใส่ความเป็นปัจจุบัน

เพื่อที่จะสามารถนำมาใช้ในยุคปัจจุบันได้นะครับ
อันนี้ทางสสปเขาก็เน้นไว้แบบนี้

ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะอยากให้ไปดูกันเยอะนะครับ
ไปชมกันได้ที่ไลฟ์สไตล์ฮอลชั้นสอง

จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมษายนนี้
สำหรับท่านที่ชื่นชอบงานศิลปหัฐกรรม
งานหัตถสินนวัตตสินเนี่ยนะครับ
ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งสำหรับงานในครั้งนี้นะครับ